ดูคดีใหญ่คดีฆ่าเสียปั๊มน้ำมันศรีสุวรรณรุ่งเรืองที่จังหวัดสะแก้วนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดของวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา
คดีนี้ตำรวจก็เร่งทำงานกันอย่างเข้มข้นเลยนะครับ
และกลายเป็นว่ามีตัวผู้ต้องสงสัยและมีตัวทีมฆ่า
ที่ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งล่าอยู่แต่ว่ามีการตายปริศนา
ของเจ้าของปั๊มน้ำมันคนเก่าด้วย
วันนี้เป็นพาดหัวแหละครับและเป็นภาพข่าวการตายปริศนา
ของเจ้าของปั๊มน้ำมันคนเก่าด้วยนะครับ
ฆ่าเสียปั๊มหมายจับพันศักดิ์และเมีย
อดีตตำรวจดังขัดแย้งธุรกิจส่วนคนบงการเป็นศพจมน้ำครับ
คุณผู้ชมครับเราตามติดเรื่องนี้กันอย่างเข้มข้นกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าหลังจากที่ตำรวจออกหมายจับมือปืนอดีตนายตำรวจนักสืบ
ผัวพันอุ้มฆ่าโชคโชนกับภรรยา
ซึ่งเป็นทีมฆ่าเจ้าของปั๊มน้ำมันสะแก้วแล้วนะครับ
ก็ยังมาพบศพนี่แหละครับศพของอดีตเจ้าของปั๊มน้ำมัน
ผู้ต้องสงสัยว่าเป็นผู้บงการฆ่านะครับ
โดยสภาพศพของนายดำรงฤทธิ์กิติวราพรหรือว่าเฮียท้ง
อายุ หกสิบหก ปี อยู่บ้านถนนเทศบาลเจ็ดนะครับ
ตำบลสะแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสะแก้ว
เป็นอดีตเจ้าของปั๊มน้ำมันศรีสุวรรณรุ่งเรือง
ซึ่งเจ้าหน้าที่ไปพบว่าจมน้ำเสียชีวิตอยู่ที่สระน้ำในทุ่งนา
เปื่อยตำบลเปื่อยอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
จากการสอบถามนายอนันต์นินมาลี ซึ่งนายอนันต์นินมาลีเนี่ยก็เป็นลูกน้องเก่านะ
เล่าให้ฟังว่าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาผู้ตายซึ่งเคยเป็นนายจ้าง
ได้เดินทางมาจากจังหวัดสะแก้วแล้วขอพักอยู่ที่นี่ด้วย
เหตุผลที่บอกกับลูกน้องเก่าก็คือบอกว่าอยากจะมาพักผ่อนที่นี่คิดถึงที่นี่นะครับ
โดยลูกน้องเก่าเล่าให้ฟังว่ามีผู้ชายคนหนึ่งขับรถมาส่ง
ซึ่งผู้ตายหรือว่าเฮียท้งเป็นอำมพลึกไม่สามารถเดินได้นะครับ
ก็ต้องนั่งอยู่บนรถเข็นตลอดเวลาโดยวันที่เกิดเหตุช่วงเที่ยงวันเนี่ย
ตัวของลูกน้องเก่าคนนี้นะครับก็ได้ออกมาที่ทุ่งนาที่เกิดเหตุ
ออกมาพร้อมผู้ตายแหละนะครับก็ออกมาดูวิวทิวทัศน์อะไรเนี่ย
เพราะว่าผู้ตายขอให้พาออกมาเนื่องจากอากาศมันดี
ดีกว่าอยู่ในบ้านนะครับอยากจะมาสูดอากาศตรงนี้
กระทั่งช่วงเที่ยงครึ่งตัวลูกน้องเก่าได้ขอเข้าไปซื้อข้าวในหมู่บ้าน
เมื่อกลับมาอีกทีที่สวน พบว่าผู้ตายคว่ำหน้าลอยน้ำอยู่ในสระแล้วนะครับ
ได้ลงไปช่วยขึ้นมาแล้วก็พบว่าเสียชีวิตแล้ว
ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับตำรวจสันนิษฐานว่าเฮียท้งพลัดตกสระน้ำ
แล้วช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เพราะป่วยเป็นอมพลึก
กับอีกอย่างหนึ่งที่ตำรวจสันนิษฐานก็คือฆ่าตัวตายหนีความผิดนะครับ
เพราะว่าผลชนะสูตรไม่พบบาดแผลถูกทำร้าย
แต่ว่าฆ่าตัวตายหนีความผิดเพราะว่าถูกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าเป็นผู้บงการฆ่าเสียเจ้าของปั๊มน้ำมัน
ด้านของนางปาลิดาวรทัศน์ภรรยาของนายประชาวรทัศน์นะครับ
ได้ให้ข้อมูลยืนยันว่าปมสังหารโหดสามี
แล้วก็ยิงตัวเธอบาดเจ็บสาหัส
น่าจะมาจากการซื้อขายปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุนี้
และการสืบสวนสอบสวนทราบว่าเดิมเนี่ย
นางปาริดาภรรยาของผู้ตายเนี่ย
เคยเป็นคนดูแลเฮียท้งอดีตเจ้าของปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุ

ช่วงนั้นกิจการไม่ดีนะครับ
เฮียท้งก็เลยโอนปั๊มให้เป็นชื่อของนางปาริดา
เพื่อนำไปเป็นหลักฐานกู้เงินธนาคารมาใช้หมุนเวียนในกิจการ
แต่ระยะหลังนางปาริดาไม่ค่อยได้กลับไปดูแลเฮียท้งสักเท่าไหร่นักนะครับ
แล้วก็มีการทวงปั๊มน้ำมันคืน

กระทั่งเกิดเหตุบุกยิงทั้งตัวของนายประชาวรทัศน์จนเสียชีวิต
แล้วก็ยิงนางปาริดาสี่นัด
แต่นางปาริดารอดออกมาได้อย่างปฏิหารเนี่ยนะครับ
สำหรับมือปืนเลือดเย็นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
สันนิษฐานว่าเป็นอดีตตำรวจ
ซึ่งเป็นอดีตตำรวจนักสืบ
แล้วก็ทำคดีใหญ่ก็คือคดีของศรีธนขัน
แล้วก็กลายเป็นอดีตตำรวจหัวหน้าทีมอุ้มฆ่าตระกูลศรีธนขันด้วยนะครับ

คือตำรวจสงสัยนายพันศักดิ์มงคลศิลป์
หรือว่าพันธ์ตำรวจโทพันศักดิ์มงคลศิลป์
อดีตตำรวจยศพันธ์ตำรวจโท
และเป็นหัวหน้าทีมอุ้มฆ่านางดาราวดีแล้วก็เด็กชายเสบรีศรีธนขัน
ภรรยาและลูกของนายสันติศรีธนขัน
พ่อค้าเพชรที่ผัวพันกับคดีอาถรรพ์เพชรสาอุ
เพื่อรีดเอาเพชรของกลางที่เหลือคืนแล้วก็ฆ่าปิดปากเนี่ยนะครับ
และนายพันธ์ศักดิ์ยังผัวพันกับคดีอุ้มฆ่าอีกหลายคดี
รวมทั้งคดีอุ้มฆ่าเสียอ้วนผู้กว้างขวางแห่งตลาดโรงเกลือนะครับ
ล่าสุดรับงานยิงคู่สามีภรรยาเจ้าของปั๊มน้ำมันกลางเมืองสะแก้ว
คือเขาบอกว่า นายพันศักดิ์หรือว่าอดีตพันธ์ตำรวจโทพันศักดิ์เนี่ยนะครับ
หลังจากที่ไปเกี่ยวพันกับคดีอุ้มฆ่าครอบครัวศรีธนขัน
เพราะว่าเป็นหัวหน้าทีมอุ้มฆ่านะ
คดีนั้นสารก็พิพากษาประหารชีวิตนายพันศักดิ์
แต่ลดโทษเหลือจำคุก สี่สิบ ปี พ้นโทษเมื่อปี ห้าห้า
เขาก็ยึดอาชีพรับเหมาก่อสร้างในพื้นที่จังหวัดสะแก้วนะ
หลังจากนั้นนายพันธ์ศักดิ์มีชื่อผัวพันกับคดีอุ้มฆ่าหลายคดี
โดยเฉพาะคดีฆ่าเผานายชัยชนะ
หมายงานหรือว่าเสียอ้วนวัย หกสิบเจ็ด ปีเจ้าของบริษัทส่งเสริมสองแผ่นดินจำกัด
ซึ่งเป็นผู้กว้างขวางในตลาดโรงเกลืออรัญญประเทศสะแก้วเนี่ยนะครับ
ก็ถูกอุ้มไปเผานั่งยางในพื้นที่อำเภอวัฒนานครเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีห้าหก
สารจังหวัดสาแก้วก็มีคำพิพากษาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาปี ห้าแปด
ให้ลงโทษนายพันศักดิ์หรือว่าอดีตพันธ์ตำรวจโทพันศักดิ์เนี่ย

แต่ครั้งนั้นนายพันศักดิ์หลบหนีไม่ไปฟังคำพิพากษา
จนน่าจะมาก่อเหตุครั้งนี้
ล่าสุดคือฆ่าเสียปั๊มน้ำมัน
วันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา
โดยตอนนี้ทั้งนายพันศักดิ์และภรรยา

เขาใช้ทั้งหลักนิติวิทยาศาสตร์
ใช้ทั้งเทคโนโลยีในการตรวจสถานที่เกิดเหตุโดยละเอียดรอบครอบ
รวมทั้งของกลางในคดีนี้ก็คือ
หมายเลขทะเบียนกไก่พพทธสี่
เป็นภาษณะที่ใช้ในการก่อเหตุ
แล้วก็รถเก๋งเบนส์นะครับทะเบียนกรุงเทพมนคร
นายพันธ์ศักดิ์ขับวนไปมา
เพื่อมาดูที่เกิดเหตุก่อนวันลงมือ
นี่รถสองคันนี้ก็เป็นของนางธนพรด้วยนะคะ
ธนพรภรรยาของนายพันศักดิ์นะครับ
ตอนนี้ตำรวจก็ตรวจได้แล้ว
เจอแล้วทั้งจากกล้องวงจรปิดแล้วก็เจอรถ

ก็พบว่าเจ้าของคือใครนะครับ
แล้วก็น่าจะมีส่วนผัวพันกับคดีนี้
ตอนนี้นะครับทั้งสองคนคือนายพันศักดิ์และภรรยา

ซึ่งตำรวจก็เร่งไล่ล่ากดดันอย่างหนัก
โดยเชื่อว่ายังคงหลบหนีอยู่ในพื้นที่ภาคกลางนะครับ

มือฆ่านะฮะมือยิงนะครับ
ส่วนเรื่องของการเสียชีวิตของอดีตเจ้าของปั๊ม
คือเฮียท้งว่าจะเกี่ยวพันธุ์ในการเป็นผู้บงการฆ่าสองสามีภรรยา
เจ้าของปั๊มคนใหม่คนล่าสุดนี้หรือไม่อย่างไร

ตำรวจก็ต้องตรวจสอบอย่างใกล้ชิดนะฮะแล้วก็อย่างเข้มข้นนะครับ